บ่ายวันนี้นะคะทีมชาติไทยค่ะจะลงแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอ
พบกับสิงคโปร์ค่ะคาดว่าจะใช้ระบบ สาม ห้า
ส่วนสิงคโปร์นะคะก็มั่นใจว่าจะหยุดความอันตรายของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้ค่ะ
เกมนี้คาดว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสมาเมืองจะยึดแผนการเล่นเดิมคือ สาม ห้า
แต่ว่าจะขาดคริสตองโดแบ็คขวาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ขณะที่ธีรทรบุญมาทันน่าจะกลับมายืนแบ็กซ้ายแทนที่พีรพัฒน์โนชยา ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆพร้อมลงสนามค่ะ
ด้านฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูทีมชาติสิงคโปร์ก็มั่นใจนะคะว่ารู้วิธีหยุดธีรศิลป์แดงดาที่ยิงสามประตูในเกมที่แล้วรวมถึงทีมชาติไทยด้วยค่ะ
โดยซันนี่ก็เล่นอยู่ในไทยลีกกับอาร์มี่ยูไนเต็ดมาสองฤดูกาลแล้วก็บอกนะคะว่าจากการพบกันหลายครั้งในไทยลีกทำให้รู้ว่าธีรศิลป์จะเล่นอย่างไร
และบอกให้สิงคโปร์รับมือกับคนอื่นๆอย่างไรบ้าง
โดยซันนี่ก็เคยดวลกับธีรศิลป์มาแล้ว สี่ ครั้งด้วยกันค่ะ โดยยิงไป หนึ่ง ครั้งนะคะ ในศึก
ทั้งนี้ค่ะฮัสซันซันนี่นะคะทำสถิติเซฟไปแล้วถึงเจ็ดครั้งมากที่สุดเมื่อเทียบกับ
ผู้รักษาประตูทั้งแปดทีมในศึกอาเซียนคัพนัดแรกค่ะ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นของ
ไทยที่คาดว่าจะลงสนามนะคะ ผู้รักษาประตูค่ะกวินธรรมสัจจานันท์ค่ะกอง
หลังสามคนนะคะมีอดิศรพรมรัตน์ธนบูลเกษารัตน์และประทุมชูทองส่วนกองกลาง
นะคะก็จะมีสารวุฒิมาสุกปกเกล้าอนันต์สารัตอยู่เย็นชนะทิพย์สงกสิน
และธีราทรบุญมาทันกองหน้าสองคนค่ะศิโรจน์ฉัตรทองและธีรศิลป์แดงดาค่ะ
ส่วนผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกของสิงคโปร์นะคะ ผู้รักษาประตูฮัสซันซันนี่ค่ะกอง
หลังมี สี่ คนด้วยกันนะคะนำมาโดย ดานิเอล แบ็กเน็ตค่ะประการ
หลังจอมเก่าวัย สามสิบแปด ปี แล้วก็ชาเกียฮัมซาแบ็กซ้ายค่ะ ส่วนกอง
กลางนะคะมีตัวอันตรายคือจูมัจจันทันหมายเลขสี่ที่ก็สร้างสรรค์
เกมในแมตช์แรกได้ดี ส่วนชาริลอิชักค่ะก็จะเป็นตัว
ตัดเกมแทนที่ฮาฟิซูจาร์ที่ติดโทษแบนค่ะ ส่วนกอง
หน้าสามคนนะคะมีซาฟูวานบาฮารุดดีนค่ะกับฮาริสฮูราน

ไปแล้ว สาม ประตูตลอด ห้า ครั้งที่ผ่านมา

เกียรติศักดิเสนาเมืองสมัยที่เป็นนักเตะ

ส่วนผลงานการคุมทีมตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ปี สองพันสิบหก รวมทั้งสิ้น แปด นัด

แล้วก็แพ้ถึงห้านัดด้วยกันค่ะ
ในวันนี้นะคะทีมชาติไทยจะลงสนาม
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

ส่วนอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะคะ
จะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ